ทำมาหากินกันบ้าง อาชีพในโลกใบนี้มันมีมากมาย แต่อาชีพแปลกๆ แล้วก็เสี่ยงแบบนี้สร้างรายได้ดีเลยนะคะ จะเป็นอาชีพอะไรไปดูกันเลย
มาแล้วมาแล้ว อันนี้ตัวเงินตัวทองเลยน้องน้องใบตอง แต่มันคือตะขาบค่ะ เอียงเนาะ ไม่ใช่ตัวเงินตัวทอง
ที่ที่ฉันบอกตัวเงินตัวทองนี่หมายถึงเปรียบเปลยว่ามันสร้างรายได้ดีเลยทีเดียว

แบบนั้นแหละค่ะตะขาบเหล่านี้หรือที่เราหลายคนกลัวว่ามันเป็นสัตว์มีพิษแต่บอกคุณผู้ชมอย่างนี้ว่า
ชาวบ้านที่ตำบลเชียงยืนอำเภอแห่งหนึ่งในจังหวัดมหาสารคามเขาเลี้ยง

เขาเลี้ยงทั้งตะขาบทั้งแมงป่องขายสร้างรายได้เป็นอย่างดีนะคะ
พาไปเจอกับพี่แต๋วเลยจ้าคุณสำริดประตังพาโลนะคะ
แต๋วเนี่ยมีอาชีพเลี้ยงแมลงขายนะคะบอกว่าตอนแรกก็เริ่มเลี้ยงแค่จิ้งหลีดนี่แหละ
ทั่วไปธรรมดาเลี้ยงไปเลี้ยงมามันชักราคาไม่ค่อยดีแล้วอาหารเลี้ยงจิ้งหรีดก็แพงด้วย
ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมว่าจะเลี้ยงสัตว์อะไรหรือแมลงอะไรที่ทำให้ขายได้ราคา
ไปเจอว่าแมงป่องช้างหรือแมงเงาเนี่ยแหละภาษาอีสานบ้านเราเรียกแมงเงากับตะขาบนี่แหละ
สรพิษตัวร้ายนี่แหละที่หลายคนกลัว แต่มันจะสร้างรายได้ดีเลยลองค่ะ เปลี่ยนเลย ค่ะ เห รอ?
เบนเข็มจากจิ้งหรีดมาเลี้ยงแมงป่องกับตะขาบนี่แหละค่ะ แล้วเอาจิ้งหรีดที่เคยขายอะเอามาเป็นอาหารของแมงป่องซะเลย
ไหนทำเงินไม่ได้ไป เป็นอาหารซะเลยดีกว่าปรากฏว่าแมงป่องช้างก็อูอุดมสมบูรณ์ โอ้กินอิ่มนอนหลับ
จริงคุณผู้ชมเติบโตดีเลยนะแล้วชาวบ้านในหมู่บ้านเนี่ยเขาก็บอกว่านิยมด้วยนะนิยมขุดกันมาเป็นอาหารให้กับพวกแมงป่องนี้ด้วย
แต๋วเขาทำไงอะเขาก็เลยจะไปรับซื้อมาเลี้ยงในบ่อเลี้ยงราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมแล้วก็จะมาขายเป็นตัวค่ะ
นับเป็นตัวตัวตัวละยี่สิบบาทไปส่งร้านแมลงทอดหรือส่งไปที่เกาหลีเด็ ส่งไปที่เกาหลีเลยนะคะคุณผู้ชม
มันจะได้ไม่กัดกันเออก็เลี้ยงตามธรรมชาติปล่อยมันอยู่ในถังแบบนี้ตัวใครตัวมันรังใครรังมันอยู่ในนี้ประมาณพันตัวน้องใบตอง เฉลี่ยรายได้จากการเพาะเลี้ยงตะขาบ
หมื่นเด้อ แล้วพอเอามาตากแห้งเป็นแท่งๆแบบนี้เลยค่ะ ดูไกลๆก็เหมือนน่ากินเลยนะ มันเป็นแท่งๆไง เหมือนพวกแบบอะไรพวกของทอดกรอบอะไรแบบนั้น ยุบยับเลย

ใช่แต่มันก็ต้องมีสูตรในการทำเนอะ
เอาเป็นว่าใครที่สนใจอยากซื้อหาเอาไปรับประทานหรืออยากจะเลี้ยงเป็นอาชีพเสริมนะ
แต๋วไม่ห่วงวิชาชีพนะคะสามารถโทรไปสอบถามพูดคุยได้
กับคุณสำริทหรือพี่แต๋วได้ที่เบอร์โทรหน้าจอนี้เลย
แมงป่องเลี้ยงตะขาบสร้างรายได้ไม่แพ้กับเลี้ยงสัตว์อื่นเลย
แต่มันต้องมีที่ปิดมิดชิดนะ
ไม่ใช่เลี้ยงแล้วเปิดฝาไว้นะควรตื่นมานอนข้างตะขาบนี้ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้อันตราย